ทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีระทึกแผ่นดินไหวฟิลิปปินส์ครับ
ทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีตามเวลาบ้านเรานะ ค่ะ
เกิดแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดห้า โอ้โหไม่น้อย เจ็ดจุดห้า ที่เกาะมินดาเนาครับ
ฟิลิปปินส์มีรายงานนะครับว่าจะเกิดคลื่นซึนามิเนี่ย
สูงประมาณหนึ่งเมตร จะพัดเข้าชายฝั่งของญี่ปุ่น
แต่ประเทศไทยโอเคล่ะเราไม่ได้รับผลกระทบ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่ฟิลิปปินส์นะเกิดอะไรขึ้นไปดูครับ

กำลังตีแบตกันเลยน้ำแข็งกำลังตีแบตกันเลย
นี่คือโรงยิมแห่งหนึ่งในฟิลิปปินส์ครับ

นะฮะสังเกตได้ว่ามีจังหวะหนึ่งทุกคนหยุด

เหมือนกับสัมผัสอะไรได้บางอย่างว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
แหละครับคุณผู้ ชมแล้ว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยจังหวะเนี้ย

แล้วดูนะดูกำแพงฝั่งนู้นนะเบอร์ห้านะเบอร์ห้านะ

แล็กเก็ตทิ้งลูกขนไก่วิ่งหนีตายกันก่อน

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับช่วงที่เกิดแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดห้า
ระดับความลึกหกสิบสามกิโลเมตร
ใกล้กับเกาะมินดาเนาครับประเทศฟิลิปปินส์
แรงสั่นสะเทือนทำให้หลังคาของโรงยิมแห่งหนึ่งพังถล่มลงมา
คนที่ตีแบตกันอยู่นะครับวิ่งหนีตายก่อน
ขณะเดียวกันทางการฟิลิปปินส์นะครับ
ประกาศเตือนประชาชนตามแนวชายฝั่งสองจังหวัดได้แก่
สุรีกาวเดลซูและจังหวัดดาวาวโอเรนทัลนะครับ
ย้ายขึ้นไปรุ่นอยู่บนแผ่นดินนะครับ

คุณผู้ชมนี่คือนะครับสิ่งที่เกิดขึ้น
เราให้คุณผู้ชมได้เห็นปฏิกิริยาของคนที่นั่นเขา ค่ะ
ในเวลาเดียวกันระบบเตือนภัยซึนามิของสหรัฐอเมริกา
ออกคำเตือนเฝ้าระวังซึนามิเอาละขนลุก นะครับ
เพราะว่าเกิดแผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ยคาดการณ์ว่า
ซึนามิจะเข้าไปที่ฟิลิปปินส์และญี่ปุ่นครับ
ทางการญี่ปุ่นก็สั่งเลยครับเขาเร็วอยู่แล้ว
สั่งอพยพประชาชนในพื้นที่บริเวณชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้
โดยเตือนว่าอาจจะเกิดคลื่นซึนามิสูงหนึ่งเมตร
เข้าสู่ชายฝั่งอย่างเร็วที่สุดตีหนึ่งครึ่งของญี่ปุ่นเมื่อคืน

แต่คุณผู้ชมครับจนถึงขณะนี้
ยังไม่มีรายงานความเสียหายทั้งที่ฟิลิปปินส์และญี่ปุ่น
แต่พี่เบิร์ตเราห่วงอะเรากลัว บ้านเราอะประเทศไทยอะจะเป็นยังไงจะได้รับผลกระทบอะไรยังไงไหมอะ อ่า อ้าวน้ำแข็งและคุณผู้ชมก็วางใจได้สำหรับแผ่นดินไหวนะครับ ที่ฟิลิปปินส์ครั้งนี้เพราะว่าสำนักเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิ ค่ะ
ทยาออกประกาศเรื่องแผ่นดินไหวที่มินดาเนาประเทศฟิลิปปินส์
ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยครับ
อย่างไรก็ตามเรื่องแบบนี้นะครับ
ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปสำหรับเรื่องของภัยพิบัติ
วันก่อนที่เกิดแผ่นดินไหวนะครับที่เชียงรายใช่ไหม
ก็เราได้เห็นเด็กเรียนรู้ ใช่
วิธีในการที่จะเอาตัวรอดป้องกันตัวไม่ไกลตัวเราเลยนะครับ